ความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างนะครับ
ล่าสุดนะฮะนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เขาใช้ช่องทางโซเชียลจะแชร์ประสบการณ์ของตนเองทุกวันจันทร์
ส่วนท่านนายกนะฮะพลเอกประยุจันทร์โอชาลงพื้นที่ไปที่เชียงใหม่
ก่อนที่จะประชุมคอรมอสัญจรที่ลำปาง
เขาบอกว่าเลือกตั้งแน่นอนไม่เบี้ยวไปฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ
ขอบอกเลยไม่ได้บ้าอำนาจไม่ได้อยากมีอำนาจไม่อยากที่จะรักษาต่อท่อแท้อะไรทั้งนั้นแหละ นะ ในเรื่องของการตั้ง

แต่วันไหน วันไหนครับนะฮะผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
กลางระหว่างการนำคอรมอลตรวจราชการที่ลำปาง
เพื่อเตรียมประชุมคอรมอสัญจรในวันนี้ครับ
ท่านนายกก็ยังคงย้ำกับชาวบ้านที่ไปรอต้อนรับนะ
ไม่เคยคิดจะเบี้ยวหรือเลื่อนเลือกตั้ง
ถึงอย่างไรก็ตามได้เลือกตั้งแน่
เพราะรัฐธรรมนุนกำหนดเอาไว้ชัดเจน
ขอประชาชนอย่าเชื่อคำหวานสัญญาจะให้แต่ทำไม่ได้
เช่นบอกว่าหากได้เป็นรัฐบาลแล้วจะดูแลเด็กตั้งแต่แรกเกิดไปถึงหกขวบ
ให้เงินเดือนละหกร้อยบาทนะฮะหรือจะให้เงินสนับสนุนจนจบปตี

โดยตลอดการลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่และลำปางนะครับ
มีประชาชนข้าราชการไปรอต้อนรับพร้อมกับกลุ่มกองหนุน
เขาใช้ชื่อว่าลุงตู่เอฟซี
ซึ่งเป็นกองเชียร์ของกลุ่มเชียงใหม่สรรกำแพง
รวมไปถึงอดีตสอสอที่ย้ายไปสังกัดพักใหม่
ก็คือพักพลังประชารัฐ
ก็ไปรอให้กำลังใจอยู่ทุกพื้นที่แหละนะครับ
นายกเดินทางไปร่วมงาน
สำหรับผู้ติดตามการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรี

นะฮะ เรื่องของทะเบียนรถ
ดูกันทุกวันทุกครั้งที่ลงไปนึกว่าสนใจเรื่อง
ทะเบียนรถที่จังหวัดเชียงใหม่ทะเบียนอะไรคนก็ไปดู

ชาวบ้านก็ไปดูซิรถท่านทะเบียนอะไร
ชาวบ้านก็ไปรอต้อนรับแล้วก็ถ่ายรูปกับรถของนายก
แต่ไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับท่านนายก
พอเข้าไม่ถึงก็เลยไปถ่ายรูปคู่กับรถแทนแล้วกันนะครับ
ด้านพักเพื่อไทยเมื่อวานมีการเปิดเวทีปราศัยเวทีใหญ่ครั้งแรกที่เขตภาษีเจริญ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้ง
และร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับ
ประธานคณะกรรมการลนลงหาเสียงเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ร่วมกันปราศัยพร้อมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอหกคน
โดยมีประชาชนฝั่งทนไปรอต้อนรับแล้วก็รอฟังคำปราศัยจำนวนมากทีเดียว
คุณหญิงสุดารัฐกล่าวบอกว่ารู้สึกเจ็บปวดตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมา
รัฐบาลบริหารงานมาแล้วประชาชนกระเป๋าแฟบ
ขณะที่พักเพื่อไทยไม่รู้ว่าจะได้รับโอกาสกลับมา
เข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องหรือไม่
เพราะจนถึงตอนนี้การเลือกตั้งยังไม่ชัดเจน
ขอให้ประชาชนแสดงพลังเลือกพักเพื่อไทยให้ได้สอสอเกินสองร้อยห้าสิบที่นั่ง
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเอาชนะคอสชถึงเวลาทวงความสุขของเรากลับคืนมานะครับ

หลังคุณหญิงสุดารัฐปราศัยเสร็จสิ้นก็ทักทายกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมเล็กน้อยก่อนจะลงจากเวที
โดยที่ไม่ได้มีการถ่ายรูปร่วมกันเลยนะครับ
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็พูดประสัยตอนหนึ่งยืนยันบอกว่า
พื้นที่กรุงเทพมหานครพักเพื่อไทยกับพักประชาธิปัตย์แข่งกันสองพักเท่านั้น
ส่วนพักพลังประชารัฐไม่ใช่คู่แข่งเพราะไม่เป็นที่นิยม
แต่ปัญหาคือต้องได้สามร้อยเสียงไง
ขอให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งเลือกพักเพื่อไทย
ไปดูเคลื่อนไหวนอกประเทศกันหน่อย
ความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เมื่อวานเป็นวันแรกที่จัดรายการเป็นคลิปเสียง
พร้อมระบุว่าเสียเวลา สิบสอง ปีที่อยู่ต่างประเทศ
ได้เห็นความเจริญและความล้าหลังของหลายประเทศในโลก
ได้พูดคุยกับผู้นำประเทศทั้งปัจจุบันและอดีต
ผู้นำทางธุรกิจนักวิชาการนักเทคโนโลยีทั่วโลก
จึงอยากนำเรื่องไปเล่าเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทย
ติดตามกันทุกวันจันทร์เขาจะเอาประสบการณ์ตรงของเขามาเล่าให้ฟัง

เพราะว่านายกเนี่ยมีการสื่อสารทุกวันศุกร์มีการเปิดเพจ เฟซบุ๊กมีการเปิดอินสตาแกรม
ปกติแล้วนายทักษิณมีแค่ Twitter ตอนนี้เปิดเว็บ แล้วก็จะสื่อสารทุกวันจันทร์ด้วย ทักษิณ official com.